สิตปฐุมธานีค่ะคุณผู้ชมเจออิทธิฤทธิ์ของพายุฤดูร้อน
ทั้งลมทั้งฝนป้ายบอกทางใหญ่อะค่ะ
พาดลงมากลางถนนไปทับ
เกือบทำให้สองพ่อลูกดับกลางถนนนะคะ

มันมันมันมันหัก

ธรรมดากูต้องรีบหนีแล้วไม่อยากอยู่ใกล้ๆเลย
ใครมันใครเขาเคยเหรอที่รับจดหวย

อะไรนะ เออใช่ ที่รักจดหวย
จดป้ายทะเบียนคันที่ป้ายล้มมาทับอะค่ะ

พ่อลูกไม่เป็นอะไรนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
จุดเกิดเหตุตรงนี้ก็คือถนนผนโยธินค่ะ
ออกช่วงมหาวิทยาลัยกรุงเทพธรรมศาสตร์อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ
เห็นไหมคะป้ายบอกทางล้มทับรถยนต์คันหนึ่งพอดีเลยค่ะ
นาทีนั้นคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าตกใจมากแต่ก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปไว้
ไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆทำถูกแล้วนะคะเพราะเกรงว่าป้ายมันจะล้มมาทับอีก
เพราะตอนนั้นทั้งลมและฝนก็ยังแรงอยู่เห็นไหมคะ ครับ
ที่ปัดน้ำฝนอะ นี่คือมันยังล้มลงมาไม่ครบทั้งอันนะ
ใช่ โอ้ช่างสังเกตมากนะคะ ถ้ามันลงมาอีกเนี่ยโอ้โห
ทีนี้ความพีคบอกไปแล้วช่วงท้ายคลิปให้จดทะเบียนรถคันหน้า
รู้ไหมได้ไหม ได้ อืม เก้าสามเก้าสาม
เลขสวยด้วย ครับ เลขสวยด้วย
ทีนี้คุณผู้ชม คือถามว่ามันย้ายง่ายไหมล่ะไอ้ป้ายบอกทางขนาดใหญ่แบบนั้นน่ะ
ย้ายไม่ได้ง่ายนะเห็นไหมคะจากเย็นจนกระทั่งค่ำมืดอะค่ะ
ยังย้ายออกไม่ได้ยังติดคาแบบนั้นน่ะ มีคันอื่นขับ
อดไปเรื่อยเนอะ ใช่เออเป็นดอมดอมกล้าขับรอด
ในจุดเกิดเหตุค่อยระบายรถออกไประบายรถออกไป
เพราะว่าพอมืดแล้วเนี่ยคือรถมันก็ติดด้วยแล้วฝนมันก็ยังตกด้วยนะคะ
การจราจรมันก็ติดขัดนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสไปพูดคุยสอบถามกับคุณสุขนิยมตาปราบอายุหกสิบหกปี
เป็นคนขับรถคันนั้นคันที่ป้ายบอกทางล้มทับอะค่ะ
นี่ยังอยู่ดีมีสุขนะคะเราเป็นห่วงท่านนะคะ
คือคุณสุขนิยมบอกว่าขับรถดังกล่าวมากับลูกสาวกำลังจะกลับบ้านที่อำเภอคลองหลวง
ระหว่างทางมีฝนตกลมแรงพอมาถึงจุดเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายกับว่ามีรถเนี่ยมาชนท้าย
แต่ไม่ใช่ค่ะพอลงมาดูพบว่าป้ายบอกทางขนาดใหญ่มันล้มลงมาทับรถของตนเอง
เพราะดีนะคะที่ไม่ทับตรงที่เป็นตรงจุดคนขับ
นี่เห็นไหมคะ ยังโอ้ใกล้เลยอะมันไปทับส่วนท้ายของรถอะค่ะ ครับ
นี่คุณผู้ชมทีนี้มีอีกคลิปหนึ่งในย่านเดียวกันเลย

ตรงนี้ก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพตรงรังสิต
นะคะ ใช่ผู้ใช้แอปพลิ อ๋อมกรุงเทพรังสิต
ทั้งฝนแล้วก็ลมแรงค่ะ
น้ำเนี่ยมันเอ่อล้นเข้าไปในศูนย์อาหาร
พ่อค้าแม่ขายเนี่ยต้องรีบขนข้าวขนของ
ไปไว้ในที่ปลอดภัยอะค่ะโอ้ยน่ากลัวมาก